ไปดูเซียนพระที่ต่อยผู้ชายพิการนะครับ
คือเข้ามอบตัวแล้วเขาบอกเขาโมโห
เขาเห็นชายพิการคนนี้ใส่แหวนพระ
แล้วเขาเชื่อว่าต้องขโมยไปจากร้านเขาแน่นะครับ
แล้วก็ตอนชุลมุนกันมีการถอดเครื่องทิ้งไปด้วยฮะ

มันไม่ได้สู้นะมันสู้ไม่ได้
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นเหตุการณ์นี้
เซียนพระกระชากนายพลกรปั้นปัญญาอายุสี่สิบปี
เป็นนุ่มโรงงานนะครับคือเขาขาพิการด้วย
ตอนเดินลงจากสะพานลอยล้มคว่ำเลย

เป็นผู้ชายท่านค่อนข้างจะสูงอายุแล้วนะครับ
เข้าไปห้ามก็โดนทำร้ายร่างกายไปด้วย
เซียนพระโวยวายบอกพลกรเนี่ยขโมยแหวนพระของเขาไป
ซึ่งพลกรก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ขโมย
มีจังหวะหนึ่งที่เซียนพระค้นตัวครับ
แล้วก็ลื้อข้าวของของนายพลกร
แต่ไม่พบฮะเซียนพระก็ยิ่งโมโหในคราวนี้โอ้โหก้านคอเลยครับคุณผู้ชมฮะ
หลังเกิดเหตุนะครับนายพลกรผู้ชายที่ขาพิการเนี่ย
ไปแจ้งความที่สภ.บางประกงนะครับเล่าบอกว่า
เมื่อเช้านะครับมารอรถจะไปทำงาน ที่จุดรอรถนะครับ ผมขอ ด่วนนะ
เป็นใต้สะพาน เป็นสะพานลอย วังบัวถนนเทพรัตน์กิโลเมตรที่สี่สิบสอง
โดนดักทำร้ายครับ คือเขาก็ยอมรับว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
ขอดูแหวนพระที่แผงพระของคนก่อเหตุจริงแต่ก็คืนให้แล้วไม่ได้ขโมย
ล่าสุดครับช่วงบ่ายวันนี้นายทาตรีแสนขุนทศอายุสามสิบเก้าปี
เซียนพระที่อยู่ในคลิปทำร้ายร่างกายนะครับมามอบตัวกับตำรวจแล้ว
โดยอ้างบอกว่าคู่กรณีมาขอดูแหวนหลวงปู่ผุดจังหวัดภูเก็ต
เนื้อเงินราคา สองพัน บาท ซึ่งเขาเนี่ยได้มาจากเพื่อนกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
เป็นของที่รักมากแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายกัน
พอเก็บร้านเอ้าทำไมแหวนหายก็โพสต์เฟซบุ๊คเพื่อหาเบาะแส
รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยต้องมาขึ้นรถที่นี่แล้วมาทุกวันด้วย
ดักรอสิครับเห็นนายพลกรใส่แหวนวงนั้นอยู่
เลยกระชากตัวลงมาฮะแล้วช่วงชุลมุนนะครับเขาอ้างบอกว่า
พลกรเนี่ยถอดแหวนแล้วเครื่องทิ้งไปครับ พอผมกลับไปถึงบ้านผมก็ไปดูเอ้าแหวนกูมีอยู่ไปไหนวะ นี่ก็นึกเช้ามาเพื่อนผมก็บอกว่าไอ้คนเนี้ย
จะมา ขึ้นรถที่นี่ผมก็มาดักรอผมก็ยืนดูผมก็บอกเพื่อนพี่มาเว้ยจังหวะที่ขึ้นบันไดเห็นแหวนที่นิ้วขึ้นเลยทีนี้ แหวนกูปุ๊บผมก็ชากลงมาข้างล่างแหวนหายไปแล้วถามที่เอาไปไหน ไม่ให้ดูไม่เอา
ตำรวจเปรียบเทียบปรับนายทาตรี หนึ่งพัน บาทนะครับฐานทำร้าย
ร่างกายให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บครับ